ท่านประธานที่เคารพ กระผม นายชลน่านศรีแก้ว สมาชิก
สภาผู้แทนราษฎรจังหวัดน่าน พรรคเพื่อไทย สมาชิก
รัฐสภา ในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรคนหนึ่ง ตาม
ข้อบังคับการประชุมร่วมรัฐสภาข้อที่หนึ่งร้อยสามสิบหก
ซึ่งได้บัญญัติไว้ ว่าการพิจารณาให้ความเห็นชอบ นายก
รัฐมนตรี ตามมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง วรรคหนึ่งของ
รัฐธรรมนูญ ให้ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เสนอชื่อบุคคล
ซึ่งสมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีต่อที่ประชุมของ
สภาผู้แทนรัศดร และ เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
ร่วมจัดตั้งรัฐบาล ขอเสนอชื่อ นายเศรษฐาทวีสิน ซึ่งเป็นบุคคลที่มีคุณสมบัติ
ไม่มีลักษณะต้องห้าม ตามมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ ของ รัฐธรรมนูญ
และเป็นผู้ที่ พรรคเพื่อไทย ได้เสนอรายชื่อเป็นบุคคล
ซึ่งสมควรจะได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย
ตามรัฐธรรมนุนมาตรา แปดสิบแปด
นายเศรษฐาทวีสินเป็นบุคคลซึ่งสมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี
ในที่ประชุมแห่งนี้ ผมขออนุญาตกราบเรียนท่านประธาน
ขอผู้รับรองซึ่งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนรัศดร
ที่จะแสดง ตนโดยการเสียบบัตรเป็นผู้รับรอง ขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับขอให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเท่านั้นนะครับ
เสียบบัตรแล้วก็กดปุ่มแสดงตนครับ
ไม่ไม่สามารถจะยกมือได้นะครับ ตามข้อบังคับครับ
ขอให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเท่านั้นนะครับ กดบัตร แล้วก็กดแสดงตนนะครับ
มีใครที่ยังมีขัดข้องบ้างขอย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ
ท่านวุฒิไม่ต้องไม่ต้องแสดงตนไม่ไม่ต้อง ไม่ต้องรับรอง
ครับมีไหมครับ ท่านผู้ใด ยัง มีปัญหาเรื่องเสียบบัตร

กดปุ่มแสดงตน เพื่อ ให้เห็นว่ารับรอง เอ่อ
คุณเศรษฐาทวีสิน เป็นบุคคลที่จะถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีครับ
ท่านประธานครับ ผมจักรวรรณชัยวิรกุลสุโขทัยขอแสดงตนเห็นชอบด้วยครับ
ครับ เพิ่มหนึ่งคนนะครับ
ครับ
มีสมาชิกท่านใดที่อยู่ข้างนอก แล้วก็ยังไม่ได้เข้ามาแสดงตน ถ้าประสงค์อยากจะแสดงตน เพื่อ
รับรอง ผู้ที่ถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีเชิญเข้ามาแสดงตนได้ครับ
ณพลเชยกำแหง แสดงตนครับ
ซึ่งต้องซึ่ง จะสมบูรณ์ได้ก็คือต้องมีผู้รับรอง ห้าสิบ คน นะครับ
ถ้า กำลังทยอยเข้ามาครับได้
ศักดิ์มุสิกองหนึ่งสี่ห้าขอยกเลิกครับ

ครับ ขอยกเลิกแสดงตนครับ
ผมยกเลิกกันไหม เออตามกัน
ครับท่านประธานครับพัฒนาสัพพโสสองสี่ห้าครับแสดงตนครับ
ผมสมยศไพรด้วงครับสามเก้าสองยกเลิกครับ
ท่านประธานครับสองหนึ่งเจ็ดประเสริฐบุญเรือง

ท่านประธานครับ ผมบัญชาเดชเจริญสิริกุลนะครับหนึ่งเก้าสามแสดงตนครับ
ท่านประธานครับ ผมพลตำรวจตรีสุรินทร์ปาราเล่ สี่สี่แปด

มีท่านผู้ใดครับที่ประสงค์จะแสดงตนครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ

ผมเกรียงศักดิ์ฝ้ายศรีงามแสดงตนครับ

ท่านประธานคะดิฉัน กิตธัญญาวาจาดีศูนย์สองสอง
มาเข้าประชุมและแสดงตนค่ะ

ตรีสุรพลบุญมา หกหกสอง

ครับเชิญครับ ครับ

มีผู้รับรอง การแสดง

ผม กิติทัศน์แสงธนโยธินพรรคใหม่

เพราะว่าปิดการแสดงตนแล้วนะครับ
เป็นทั้งหมด สองร้อยแปดสิบเจ็ด ครับ
ครับก็ถือว่า ได้รับรอง ถูกต้องนะครับ

ใช้เสียงรับรองไม่น้อยกว่า ห้าสิบ คน
ตอนนี้ก็ สองร้อยแปดสิบเจ็ด แล้ว